ส่วนผู้ต้องหารายนี้รอมอบตัวกับตำรวจเลยค่ะ
เป็นหลานค่ะเป็นหลานที่ทะเลาะกับตานะคะ
แล้วตาเนี่ยจะเอาปืนมาขู่มายิง
แต่ว่าหลานแย่งปืนมาได้แล้วใช้ปืนกระบอกนั้นแหละค่ะ
ยิงตาเสียชีวิตค่ะนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์ที่จังหวัดลำพูนที่บ้านไม่มีเลขที่นะคะ
อยู่ที่ตำบลนครเจดีอำเภอป่าซาง
ตอนที่ตำรวจไปเนี่ยนะคะก็พบศพของนายสวยขุนหาร
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดที่ใบหน้าด้านซ้ายหนึ่งนัด
เสียชีวิตจมกองเลือดค่ะผู้ที่ก่อเหตุก็คือ
แม็กซ์หรือว่านายนารากันทะนะคะอายุสี่สิบสี่ปี
คือพอยิงตาเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็กลับมามอบตัวกับตำรวจค่ะ
ทางภูมิกับสพป่าซางเนี่ยนำตัวในแม็กซ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
พาไปที่จุดที่ยิงตาจุดที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มนะคะ
คือผู้ต้องหาเล่าอย่างนี้ประมาณสี่ทุ่มกำลังกินข้าวอยู่ในบ้าน
ตาเนี่ยเดินออกมาจากห้องนอนเอาปืนมาขู่แล้วก็บ่นตนเองเรื่องค่าไฟ
เรื่องอื่นจนมีปากเสียงโต้เถียงกันแล้วตาเดินกลับไปที่ห้องนะคะ
ด้วยความที่ตัวเองโมโหก็เลยเดินตามตาไปที่ห้องนอน
ชกตาที่ใบหน้าชกไปหมัดหนึ่งนะคะ
แล้วก็แย่งปืนจากตานะคะแย่งปืนจากตามาแล้วยิงไปหลายนัดเลย
แต่ว่ากระสุนปืนเข้าที่ใบหน้าของตาหนึ่งนัด
กระสุนนี้ที่ทำให้ตาแน่นิ่งไปนะคะแม่เนี่ยพยายามแจ้งผู้นำชุมชน
ตนเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านจนรู้ว่าตำรวจมาที่บ้าน
ก็เลยขี่รถกลับมามอบตัวนะคะก็ยอมรับว่าทะเลาะกับตาอยู่บ่อยเลย
เพราะว่าตาเนี่ยขี้บ่นทำให้ตนเองรู้สึกรำคาญค่ะ
โมโห โมโห โมโห ครับ โมโหเรื่องอะไร
เรื่องการทำงานเรื่องในครอบครัวครับ อืม
แล้วทะเลาะกันบ่อยไหม วันนี้ทำไมถึงตัดสินใจยิง บ่อยครับ
ก็มันหลายครั้งแล้วครับ ทะเลาะกัน ครับ แล้วทำแล้วทำไมกลับมามอบตัวนี่คืออะไร
ก็ ไม่อยาก ไม่อยากหนี นี่แหละค่ะตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พรบออาวุธปืนด้วยนะคะหลังจากนั้นก็นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ